ต้องใช้คำนี้มาทุกงวดจริง
งวดนี้เขาเพิ่งมาเมื่อบ่ายนี้เอง
แต่เขามาในนี่ค่ะรายการเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าพี่มนต์สิทธิ์อะ
ดวงเขาปังมากเลยนะเรื่องอะไรแบบนี้คุณ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยฉกคว้าตัวมาเลยค่ะ

งวดที่ผ่านมาพี่มนต์สิทธิ์เขาก็รับทรัพย์ไปอีกแล้วนะ
แถมเมื่อคืนเขาว่ายังไงรู้ไหม
ฝันดีดีฝันเห็นเลขอะคุณ
ฝันอะไรตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกขนาดนี้คะพี่มนต์สิทธิ์
แต่พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าเขาชินมากนะ
ที่แบบก็จะมีแฟนเพลงบางกลุ่มที่เข้ามาคอมเมนต์แบบ
ค่อนข้างไปในแบบว่าเชิงแบบด่าว่า
ว่าแบบโอ๊ยให้ไม่ถูกอะไรอย่างนี้
แต่บางคนถูกตามก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ใครอยากจะเสี่ยงดวงอะไรยังไงก็สุดแล้ว
แต่เป็นความเชื่อของใครของมัน

พี่มนต์สิทธิ์เขามีเคล็ดลับเฉพาะตัว

แฟนเพลงเขาติดตามเฟซบุ๊คพี่เขาถูกกันเยอะ
แล้วก็ขอบคุณกันเยอะ
แต่ว่าด่าก็เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร
คือเมื่อคืนนี้ฝันเห็นเลขสองและเลขแปดจำไม่ได้
เลขสองมั้งมันจะขึ้นมาบนนี้แหละ
แต่ว่าสำหรับเลขสี่น่าจะลงมาล่าง
อันนี้อันนี้ใบแบบตรงๆสดๆเลย
ฝันสองจากดูรายการข่าวทั่วไป
อยู่ที่การทีวีทีวีทั่วๆไปอะ
ทีวีดูข่าวดูข่าวดูข่าวข่าวแปลก
ส่วนมากจะดูข่าวแปลกแล้วเราจะเออ
อันนี้มันน่าเลขตัวนี้มันน่าสนใจ
เข้ากับเราเข้ากับเลขเราชอบ
รถมาชนแปลกๆอะไรอย่างนี้
ลงคลอง ก้นชี้ขึ้นฟ้าอย่างนี้
เราก็ เฮ้ยมันคล้ายๆเลขเราอะ

ต้องต้องหา รถที่มันชนแปลกๆนะ

ขอบคุณเจ้าพ่อมนศิษย์คำสร้อยมากเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวดิฉันต้องแบบว่าลองไปพินิษฐพิเคราะห์พิจารณาดู

แต่ว่าย้ำคุณผู้ชมนะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เคล็ดลับมาบอกคือพอสนุกขำกันแหละ
กันแบบขำพอประมาณพอสมควร